ต่างประเทศวันนี้มาโซนเอเชียล้วนเลยนะคะทั้งจีนแล้วก็ฮ่องกง
ไปดูเรื่องของไต้ฝุ่นกันก่อนค่ะเพราะว่าก็พัดขึ้นฝั่งเกาะฮ่องกงแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะขึ้นจีนด้วย ซึ่งตอนนี้ทางการจีนเตรียมพร้อมรับมือพายุไต้ฝุ่นนิดาเต็มที่นะคะ
วันนี้จะขึ้นฝั่งจีนค่ะ โดยขึ้นฝั่งที่ฮ่องกงไปแล้วด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้ฝนตกหนักลมกระโชกแรง แต่ว่า สี่ โมงของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
มีสัญญาณนะคะว่าไต้ฝุ่นนิดาจะอ่อนกำลังลงก่อนที่จะเคลื่อนตัวออกจากเกาะฮ่องกงสู่ตอนใต้ของประเทศจีนค่ะ
ก่อนหน้านี้สายการบินคาเทแปซิฟิกแล้วก็สายการบินในเครืออย่าง Dragon Airlines
ประกาศยกเลิกเที่ยวบินที่จะไปเกาะฮ่องกงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เที่ยวบิน
ระหว่างเวลาสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้จนถึงบ่ายสองโมงวันนี้ค่ะ
รวมถึงยกเลิกการเดินเรือระหว่างเกาะฮ่องกงกับมาเกาะทั้งหมด
แล้วก็สั่งปิดสถานเลี้ยงเด็กเป็นการชั่วคราวด้วย
พอดีเพื่อนไปเที่ยวฮ่องกงพอดีดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเครื่องเล่นกลางแจ้งปิดหมดเลยเหมือนกัน

ประกาศเตือนภัยในระดับสีแดงในเมืองกวางโจว จูไห่ แล้วก็ชานเวย ที่มณฑลกวางตุ้ง
ส่วนเมืองเซินเจิ้นประกาศเตือนภัยระดับสีเหลือง
และยกเลิกเที่ยวบินไปยังเมืองกวางโจวและเซินเจิ้นรวมถึงจูไห่กว่า สองร้อยยี่สิบ เที่ยวบินนะคะ
ยกเลิกรถไฟความเร็วสูงกว่า หกร้อย ขบวน
และอบพยพคนงานกว่า สี่พัน คนที่ทำงานอยู่นอกชายฝั่งอย่างเร่งด่วน
โดยรัฐบาลท้องถิ่นของเมืองกวาโจก็ประกาศหยุดงานและงดการเรียนการสอนวันนี้ด้วยค่ะ
ไต้ฝุ่นนิดาก็ถือว่าเป็นไต้ฝุ่นที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มประเทศจีน
ถ้านับย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมานะคะ
โดยก่อนหน้านี้ไต้ฝุ่นนิดาทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมสูงถึง ยี่สิบแปด เซนติเมตรทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์มาแล้วด้วยค่ะ
ไหนดูที่จีนแล้วมาต่อกันที่ประเทศจีนกันเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เคยมีข่าวเรื่องของฝ้าเพดานเนี่ยถล่มลงมาหลายครั้งแล้ว
แล้วก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมเดี๋ยวดูคลิปไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะ
ฝ้าเพดานถล่มลงมาแบบนี้เลยนะคะ ในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสาย แปด สถานีซื่อผิง เป็นประตูทางออกที่ สาม ที่นครเซี่ยงไฮ้ค่ะ
คือผู้โดยสารเนี่ยกำลังจะเดินไปขึ้นรถ พอเดินผ่านมาคาดว่าได้ยินเสียง
ก็เลยพยายามมีลักษณะค่อยหลบแล้วฝ้าก็พังถล่มลงมา
เพราะดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
โดยสำนักข่าวท้องถิ่นของนครเซี่ยงไฮก็รายงานบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เร่งปิดทางออกของสถานีรถไฟสายแปด
เพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้น
สำหรับสาเหตุการถล่มครั้งนี้นะคะก็เกิดจากน้ำที่รั่วซึมลงบนฝ้าเพดาน
ทำให้โครงสร้างที่ประคองฝ้าเพดานเนี่ยสึกกร่อน
กระแสลมแรงในวันเกิดเหตุด้วย
แต่ว่าตอนนี้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินซื่อผิง
กลับมาให้บริการได้ตามปกติแล้วนะคะ